ไปจับงูกันบ้างดีกว่าทางใต้งูจงอางเขาเรียกว่าบองหลาบองหลา
แล้วจับได้ทีหนึ่งนะมันยาวมันใหญ่มาก
บองหลาที่ภาคใต้เอาไปดูไปดูคุณผู้ชมครับเขาจับได้ที่ตรังตัวใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ น้ำน้ำน้ำน้ำ น้ำไม่กินน้ำ น้ำไม่ตามน้ำ
เป็ดเปลี่ยวน้ำไม่ได้เป็ด ก็ไปอะ ก็เกณฑ์ น้ำน้ำน้ำนู้นเลยน้ำปลาปลามาเลย น้ำมาตุ้งได้ยัง
ให้แกกินน้ำเดียว ไม่ตรงเลยดิตรงเลยกัน เออนิ่มนะไม่กับพึ่งโลก
เพิ่งหลอกกลามหน้าวะ
มันนวลนี่ดวงเลย ตกเลยตีกัน

ถ้าไม่ใหญ่ไม่เด็ดจะออกในช่วงหัวเขียวข่าวเด็ดแบบนี้ไม่ได้

นี่ฮะที่ตรังคุณผู้ชมงูจงอางบองหลาตัวใหญ่มาก
มันโอ้โหใหญ่เท่าแขนเท่าขาคน

บอกว่าไม่ต่ำกว่าสี่เมตรนะคุณ

ผู้ภัยต้องใช้แรงทั้งตัวกดมันไว้เพราะมันก็แข็งแรงนะครับ

เกร็ดของมันทำไมมันขาวนวลอย่างที่คุณดาวว่า

ทำไมมันเป็นเกร็ดสีแบบนี้มันชัดเจนเหลือเกิน
หลายคนบอกว่าเฮ้ยไม่เคยเห็นงูจงอางเกร็ดสีขาวนวลแบบนี้มาก่อน
พอพูดถึงงูจงอางจะต้องบอกดำมะเมื่อม

ชาวบ้านบอกว่าเหมือนเกร็ดพญานาค

มันเป็นเกร็ดขาวนวลเสมือนเกร็ดของพญานาคคุณผู้ชม
แล้วมันสะอาดแตกต่างจากงูบองหลาทั่วไป

คุณผู้ชมชาวบ้านเขาว่ากันว่า

น่าจะเป็นงูแบบเจ้าที่มาให้โชคหรือเปล่า

ประเด็นคือเพิ่งลอกคราบก็เลยเป็นสีแบบนี้

คราวนี้เป็นงูเหลือมครับยาวสี่เมตรนะฮะคุณผู้ชมนี่อยู่บนเสาไฟขนาดนั้นคุณผู้ชมอยู่ข้างล่างไม่สาแก่ใจกู้ภัยจะจับใช่ไหมล่ะปีนขึ้นไปสิเสาไฟสูงสิบห้าเมตรแน่จริงกู้ภัยมันคิดเองนะ มันคงคิดในใจ

คือตอนแรกมันเหลืออยู่ที่พื้น

สามีเขาเห็นเขาก็เลยเอาไม้ไล่มัน

หนีไปบนนู่นไปขดตัวอยู่ข้างบน

ไม่ใช่เสาไฟฟ้าที่สวย

ไม่ใช่เสาไฟมโนลาอะไรทั้งนั้น

สุดท้ายพี่กู้ภัยต้องรอให้มันลงมาที่ต้นไม้ก่อน
แล้วก็ปีนขึ้นไปต้นไม้ไปจับมันลงมาได้

วัดเสร็จสับก็ยาวสักสี่เมตรกว่า
ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกันต่อไปนะครับ
จากชนบุรีมีอีกที่หนึ่งที่ลำปาง

ชาวบ้านแตกตื่นงูเหลือมเข้าไปซ่อนตัวในตู้เย็นเก่า

ไม่ได้อยากจะเอาความเย็นอะไรนะเออนะฮะ
ตู้เย็นเก่ามันอยู่ที่หลังยุ้งฉาง
ยุ้งข้าวใกล้กับเล้าไก่นั่นแหละมันจะไปกินไก่

เนี่ยเออทีนี้ชาวบ้านเขาก็ไปดูการแห่ไปดูทั้งหมู่บ้านนะ

ความยาวก็สี่เมตรครึ่งน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสามสิบกิโลกรัม

ชาวบ้านบอกโอ้ไก่ฉันละนั่นน่ะ

และที่สำคัญห้าตัวเลย
ไปดูในร้าวไก่ไก่หายไปห้าตัว

ชาวบ้านก็บอกโอ๊ยตอนเช้าอุตส่าห์ไปนับไก่

เจ้าของบ้านเห็นก็กรี๊ดลั่นบ้านเพ่นออกมาครับตั้งหลักก่อน

สุดท้ายจับได้นะยาวสองเมตรนะฮะ
ก็มันคงจะไปจะตั้งใจจะไปกินนกกรงหัวจุกที่อยู่ด้านบนหัวของมันนั่นแหละ
แต่ว่าโชคดีนะฮะมันขึ้นไปไม่ถึง
นกมันส่งเสียงแล้วหลายคนเห็นก็เลย
เจ้าของบ้านเห็นก็เลยเข้าไปเจอพอดีนะฮะ

ผ่านแล้วหลายสนามราคาแพงด้วย